ข่าวนี้กันดีกว่านะคะใครไม่หาดิฉันรับประกันว่าหาแน่นอนค่ะ
เมื่อวานนี้สไลด์ไอจงไอจีไป ยังไง
ตกใจทั้งไทม์ไลน์คุณผู้ชมใบเฟิร์นน้องสาวดิฉัน
ลงรูปกับนิกกี้นชาติที่ติดอ่างนี่แหละ

ปรากฏรูปน่ะมันก็หวานปกติแต่ว่าแคปชั่นนางชัดเจนเลย
แท็กว่าแม้ว่าเขาจะดูเจ้าชู้แต่ลองดูก็ไม่เสียหายแท็กด้วย
แท็กแฟนใหม่คุณผู้ชมเท่านั้นแหละคนก็มาแบบฉันไม่เชื่อ
ฮึมโอ้โหตลงตลาวุ่นวายกันไปหมดมีคลิปอีก
หลายคนก็จะเชื่อไม่เชื่อเอ๊ะนี่มันอำกันจริงหรือเปล่า
นะคะแต่ว่าล่าสุดเลยเมื่อวาน ยังไง

มาแบบยืนอยู่หน้าบ้านแล้วขอเป็นแฟนลูกสาวเนี่ย

ผู้ท้าชิงคือแจ็คแฟนฉัน

พร่ำเพ้ออยากได้ใบเฟิร์นเป็นแฟน

ไปถามพ่อลงดีกว่าว่าจะเลือกใครนะคะ
ใครไม่หาดิฉันให้เงินพันหนึ่งเลย

ถ้านิกกี้ผ่านไหมคะถ้าสมมุติเขามาเป็น

พูดไม่ติดอ่างให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเป็นลูกเขยกู

เป็นคนบ้าแล้วมาเจอกันมันไม่บ้าไปใหญ่
ลูกออกมานี่กลายเป็นพวกติ๊งต้องเลยนะ

มันกับไอ้แจ๊คแฟนฉันเนี่ยไปบ่อยที่สุด
ใช่แจ๊คน่ะมันพร่ำเพ้อว่าใบเฟิร์นเป็นแฟนนะจริง

ถ้าให้เลือกระหว่างไอ้แจ็คกับนิกกี้เลือกไอ้นิกกี้ดีกว่านะ
ไอ้แจ๊คเอามาทำไมเดี๋ยวมันก็ขี้กากลูกออกมาเป็นขี้กากที่ขอบหัวทำไงวะ
ยินดีด้วยนะกับนิกกี้นัชัดแววมาแล้ว คือนางแซว
แต่อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องของครอบครัวยังไง
พ่อเขารักเมียมากแม่กุ้งนะคะ
ว่าเออเราไม่ได้ เรารักเขานะอะไรแต่ไม่เคยไม่กล้าพูดคำนี้

แล้วเขาก็บอกใส่หน้าแล้วก็เดินหนี
เขาบอกว่าทำเลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะ
สรุปคือสักแล้วไม่ได้อะไรอะ เออนะ คะนะเดี๋ยวถามก่อน ถ้ามีคน สักชื่อคุณแจ็คกะรีนอย่างเงี้ยคุณภูมิใจไหม น่า รัก เออ ค่ะ ไม่อ